ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่รักสัตว์ด้วยเหมือนกันด้วย

คือนกแก้วที่เล็กที่สุดในโลกคุณ

บอกว่าเออน่ารักดีอะไรแบบนี้นะคะ
หากมีโอกาสจะพาเพื่อนซีอย่างพี่เสนาหอยไปหาด้วยเหมือนกันนะคะ
พี่วิลลี่คุยกับนกได้
สนุกมากคือแบบมันเอาหัวชนเรา
แล้วแบบมันก็ไถไปเรื่อยแบบว่าขออาหารกิน
คิดว่าผมกับแน็กน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ผมคิดว่าเราสองคนน่าจะอยู่ในโลกเดียวกัน

นะฮะงูเงี้ยวเขี้ยวขอพี่ไม่เอา
เดี๋ยวผมจะพยายามหาคิวไปถ่าย

แน่แน็กเห็นแน็กอาจอยากเลี้ยงพี่หอยก็ได้นะ